พระเดินยาอาตมารับอาสาเดินยาเอง

คือเป็นคนรับส่งยาเสพติดนี่แหละครับ
ได้รับค่าจ้างเป็นยาเสพติดมาสองหลอด
พระท่านก็ใช้ยาเสพติดเข้ากับตัวเองนะฮะ
ตอนนี้ถูกจับศึกแล้วและกลายเป็นคดีนะครับ
โดยนายสมบัติโหมดขาวประหลัดอำเภอภูเขียว
ได้สอบปากคำนายนิกรจันสว่างหรืออดีตพระนิกร

เนื่องจากยอมรับสาภาพว่า
เป็นพระรับเดินยาเสพติดให้กับแก๊งค้ายา
ตอนบวชเป็นพระมีจีวรคลุมร่าง
แต่ว่าทำผิดข้อกฎหมายเรื่องของยาเสพติดนะครับ
แนวทางการสอบสวนทราบว่าพระนิกร
โทรศัพท์ให้ผู้ชายคนหนึ่งไปรับกล่องโทรศัพท์
ที่วัดกลางตานหมู่เก้าตำบลหนองตุมอำเภอภูเขียว
พอรับมานะผู้ชายก็พบว่ามีกลิ่นแปลก
สงสัยครับนำไปให้ผู้ใหญ่บ้านดู
พร้อมให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปกครองและตำรวจมาตรวจสอบดูว่าเป็นกล่องอะไรกันแน่
หลังจากเปิดดูในกล่องพบเป็นยาบ้าจำนวนหนึ่งร้อยเมตร
และยาไอสีขาวใสคล้ายกับเกล็ดน้ำแข็ง สิบสาม หลอด

แล้วก็อยู่ในขวดที่ยังไม่ได้บรรจุหลอดอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ทีนี้นะครับตำรวจก็ต้องสืบสวนหาว่าใครเป็นผู้ส่ง
ปรากฏว่าไปตามรวบตัวพระนิกรได้คาวัด
พระนิกรสารภาพว่าเป็นแค่คนเดินยา
หรือนำยาไปส่งให้ตามจุดหมายปลายทางเท่านั้นเอง
โดยจะได้ค่าเดินยาเป็นยาครั้งละสองหลอด
หลังได้มาก็นำมาเสพนั่นแหละครับ

ก่อนที่จะส่งให้พนักงานสอบสวนสพภูเขียวดำเนินคดี

ว่าใครเป็นคนจ้างพระให้มาเดินยาแบบนี้นะครับ
ใช่ค่ะเป็นพระสงฆ์ก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์แต่อย่างใดเลย